ท่านประธานที่เคารพ กระผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่จากพรรคเพื่อไทย
วันนี้ผมมาร่วมอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านได้เข้าชื่อกัน
ในญัตติเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้
เราจะมาเริ่มที่ผมนี่แหละครับการอภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเป็นคนแรก
จะมีเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงเศษ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ชั่วโมงของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ที่เราจะอภิปรายถึงความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวทุจริต
ประพฤติมิชอบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ส่วนผมเองนั้นผมจะขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนคนไทย

ผมจะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์
ในฐานะที่ท่านควบตำแหน่งหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ในประเด็นความล้มเหลวการบริหารงานด้านเศรษฐกิจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ท่านได้ปล่อยประละเลยการบริหารเศรษฐกิจประเทศไทย
อย่างผิดพลาดล้มเหลว
ไม่สามารถสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
และความอยู่ดีกินดีได้

พลเอกประยุทธ์จันโอชา กลับเป็นต้นต่อทำให้ปัญหาทางเศรษฐกิจที่มีอยู่
ยิ่งขยายวงกว้างรุนแรงมากยิ่งขึ้น
ทำให้ประเทศไทยซึ่งเคยมีศักยภาพในการแข่งขัน
มาวันนี้ความสามารถในการแข่งขันของเราไม่เหลือ
การบริหารงานของท่านสร้างความเดือดร้อนทำร้ายทำลายชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคน
วันนี้พี่น้องประชาชนไม่มีความหวังครับ
ไม่มีความหวังในในชีวิต พวกเขายากจนพวกเขาเดือดร้อน
เหลือแต่ความเครียดแค้นชิงชัง กับรัฐบาลที่ทำลายชีวิตของพวกเขาเหล่านั้น
การมีท่านเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจในวันนี้ วางกับดักทางเศรษฐกิจครับ
ไม่ใช่แค่ทำลายเศรษฐกิจในปัจจุบัน
แต่ทำลายเศรษฐกิจของอนาคตลูกหลานของเราไปในภายภาคหน้าด้วย
ท่านคือตุ้มถ่วงฉุดรั้งประเทศ
ฉุดลากชีวิตของคนไทย ให้มันจมอยู่แต่ใน กองทุกข์
ผมขอท่านประธานครับใช้เวลาสั้นๆเปิดคลิป ความยาว สองถึงสาม นาที
โสดเปิดคลิปเลยครับ เสียงด้วยครับ
พลเอกประยุทธ์ออกมาพูดเรื่องเศรษฐกิจในแบบซึ่งต้องถือว่าประหลาดย้อนแย้ง
เสี่ยเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์พ่ายแพ้ต่อพิษเศรษฐกิจนะคะ
ตัดสินใจหนีปัญหาด้วยการยิงภรรยาเสียชีวิต แล้วก็ยิงตัวตายตามค่ะ
คุณรู้สึกไหมว่าหลังเนี่ยมันมีข่าวที่คนเนี่ยเขาฆ่าตัวตายติดต่อกันหลายข่าวแล้วก็บอกว่ามาจากภาวะหนี้สินล้นพ้นตัวไม่มีเงิน
กลุ่มม็อบชาวนาเนี่ยเขามาเรียกร้องปักหลักกันอยู่หน้ากระทรวงการคลังเนี่ยเป็นเวลาเนี่ยร่วมๆเดือนแล้ว
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐบาลเองก็ไม่ได้มีการตอบสนองกับข้อเรียกร้องของเขาในการแก้ไขปัญหาหนี้สิน

ก่อนหน้านี้พยายามที่จะเรียกร้องไปที่กระทรวงพลังงาน

อยากให้ชะลอการเก็บภาษีสรรพสามิตไปก่อนได้ไหม
โซเชียลเขาเผยแพร่ภาพพนักงานร้องไห้แล้วก็กอดกัน
บอกเพื่อนพนักงานกอดกันร้องไห้กัน
นี่คือวันสุดท้าย เพราะบริษัทประสบปัญหาสภาวะเศรษฐกิจ คือหนูไปต่อไม่ไหวแล้วจริงๆ คือทำเต็มที่แล้วสุดแล้ว แม้แต่จะลงของขายยังไม่มีปัญญาเลย ให้หมู่ฉันไปกู้หนี้กลุ่มเลี้ยงโค มันหมู่ฉันไปเอาเลี้ยงโคมาแล้วถ้าปลูกหญ้าก็ว่าไปปลูกหญ้าว่าบ่ให้ค่าเกี่ยวข้าว มันหมู่ฉันเลี้ยงวัวแล้ววัวตาย ก็บ่มีผู้มาเบิ่ง ประชาชนเดือด
เวลานี้คุณรู้ไหมประชาชนเหมือนขอทาน รัฐบาลนี้หลอกทุกอย่าง
คุณไม่ยอมรับความจริงว่าคุณบริหารประเทศไม่ได้
ถึงลดภาษีให้เรากว่านี้ไม่ได้ทำไม
นายกรัฐมนตรีออกมายอมรับกับเรื่องของราคาพลังงาน
อาจจะยังคงผกผันอีกสักระยะหนึ่งนะคะ
แต่ก็จะต้องมีการเตรียมแผนในการแก้ไขปัญหาไว้หลายมิติแล้วค่ะ
ปิดไฟเป็นเวลาอะไรสักหน่อยนึงนะ

ที่ต้องมาเดือดร้อนเจ็บแค้น เพราะความผิดพลาด ที่อนาคต
แล้วก็ชีวิตของเขาถูกทำลายด้วยมือของพลเอกประยุทธ์ นายกที่รู้จักแต่กู้กู้แล้วก็กู้
โดยที่ไม่สามารถสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชน ไม่มีการวางโครงสร้างทางพื้นฐาน
เพื่อรองรับเศรษฐกิจใหม่ๆ เศรษฐกิจที่พังพินาศในวันนี้เนี่ย
หากไม่นับเอาเศรษฐีที่รัฐบาลอุ้มชูเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่มีแต่ยากจนลง
คนไทยตกอยู่ในวังวนแห่งหนี้สิน ปัญหาเงินเฟ้อกดทับ ราคาสินค้าเพิ่มสูง
รายจ่ายเพิ่มทุกวันครับรายได้ไม่เคยเดินหน้าเลย สังคมมันเสื่อมถอย
ไปดูข่าวสารบ้านเมืองครับมีแต่ข่าวเรื่องการปล้นชิงวิ่งราว
มีแต่ข่าว แม่เอาลูกไปเร่ขายตัว มีแต่ข่าวแม่ไปขโมยนม เอาไปให้ลูกที่เป็นออทิสติกกิน
คนฆ่าตัวตายเพราะพิษเศรษฐกิจรายวัน ประเทศไทยเราไม่ควรจะอยู่ในสภาพที่มันเลวร้ายขนาดนี้
คนไทยไม่ควรจะต้องลำบากเดือดร้อนขนาดนี้แต่ทั้งหมด เป็นเพราะเรามีนายกชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ย้ำอีกครั้งนะครับท่านคือตุ้มถ่วงฉุดรั้งประเทศฉุดชีวิตคนไทย จมอยู่ในกองทุกข์ แปดปีที่สูญหายครับ คลิปขึ้นเลยครับ
ปีที่มันทำลายชีวิตของคนไทยเราอยู่กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์มาแปดปีนี่เกือบหนึ่งทศวรรษนะครับ
มันนานเพียงพอที่รัฐบาลชุดใดก็ตามเนี่ย จะสามารถบริหารจัดการพลิกฟื้นชีวิตของพี่น้องประชาชนได้
แต่ถามว่าสิ่งที่ประเทศชาติสูญเสียไปมากที่สุดในช่วงแปดปีนี้คืออะไรครับ
คือโอกาส โอกาสที่ประชาชนจะอยู่ในประเทศที่มันมีคุณภาพชีวิตที่ดี โอกาสที่ ประชาชนของเราจะร่ำรวยขึ้น
โอกาสที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในด้านต่างๆของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอกาสที่พี่น้องเกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปาก โอกาสที่ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ย จะได้เติบโต
โอกาส ที่เราจะสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้มันสอดคล้องกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของโลก
โอกาสในการจะผลักดันให้คนหลุดจากความยากจน โอกาส ในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำ
โอกาสในการที่เราจะผลักดันสังคมไปข้างหน้า เข้าสู่เวทีโลกอย่างมีศักดิ์ศรี
โอกาส ที่ประเทศไทยเนี่ย จะได้เข้าสู่ การเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อย่างยั่งยืนที่สิทธิและก็เสรีภาพของประชาชนเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่ง
ปีนะครับ แต่วันนี้เราอยู่ในจุดที่นอกจากไม่มีโอกาสแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นกลายเป็นวิกฤตในเกือบทุกด้าน
เป็นแปดปีที่ผมขอเรียกว่าเป็นแปดปีที่สูญหาย เป็นแปดปีแห่งการทำร้ายทำลายชีวิตแห่งคนไทย
เป็นแปดปีแห่งมหาวิกฤตของคนไทย เรื่องแรกครับ วิกฤตหนี้สินครับ
มันไม่ได้เกิดจากความที่คนไทยไม่ขยัน ขันแข็งอย่างที่พลเอกประยุทธ์ชอบพูด
แต่มันเกิดจากการบริหารราชการที่ผิดพลาดของรัฐบาล วิกฤตน้ำมันแพง วิกฤตเงินเฟ้อ
ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนับวันยิ่งแพงขึ้นแพงขึ้น รายได้ต่อหัวของประชาชน
ไม่เพียงพอที่จะใช้ประทังชีวิตในรายวัน ภาคเกษตรกร เกษตรกรรมที่ยากจนลงทุกวันทุกวัน
วิกฤตด้านอุตสาหกรรมครับ ที่ไทยนี้ไม่สามารถเป็นศูนย์กลางของอะไรได้เลยนะครับ
ในช่วงแปดปีที่ผ่านมาทั้งที่เรามีข้อได้เปรียบมากมาย
เราเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค เราอยู่ใกล้ตลาดสำคัญจีนอินเดีย
เรา มีเคยมียุทธศาสตร์ว่าเราจะเป็นศูนย์กลางของการขนส่งของภูมิภาค

วิกฤตการณ์ด้านสาธารณสุขก็มาครับ
ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยเราเคยได้รับคำชื่นชมจากนานาชาติ
ตอนที่ทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคว่าเรามีระบบสาธารณสุขที่มันทั่วถึงครอบคลุม
วิกฤตด้านการท่องเที่ยวทั้งที่เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม

คนไทยนี่เขาเรียกสยามเมืองยิ้มนะครับเมื่อก่อน
เพราะประเทศไทยเนี่ยมีภาคการบริการที่เป็นหนึ่ง
วิกฤตการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเป็นวิกฤตการณ์ที่ทำให้ประชาชน
มองไปแล้วมองไม่เห็นอนาคตครับ
ทั้งที่เรามีคนที่มีความสามารถขยันขันแข็ง
เรามีเยาวชนที่มีความคิดสร้างสรรค์
มีกำลังในการผลักดันไปข้างหน้า
ช่วงที่ไม่มีวิกฤตใดเลยในโลก

ประเทศไทยเราหยุดนิ่ง
ในช่วงที่มีวิกฤตเช่นเรื่องของวิกฤตการระบาดของโควิด
หลายประเทศนี่เขาสะดุดติดขัด
แต่ประเทศไทยเราล้มไม่เป็นท่า
วันนี้ที่ทั่วโลกเนี่ยวิกฤตมันผ่านพ้นแล้ว
เขากำลัง ฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิดอย่างแข็งแกร่ง
ประเทศไทยเรายังตั้งไข่ไม่ได้ครับ

คำถาม สำคัญครับ
ทำไมความสามารถในการแข่งขันของเราถึงลดต่ำลงทุกปี
ทำไมประเทศไทยแปดปีที่ผ่านมาไม่เดินหน้าไปไหนเลย
ทำไมวันนี้คนไทยกับยิ่งลำบากขึ้นทุกวันทุกวัน

ลองไปถามพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งเจ็ดสิบล้านคน

ชี้นิ้วไปที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา

คือสาเหตุแห่งความล้มเหลวทางเศรษฐกิจ
คือสาเหตุที่ประเทศไทยสูญเสียโอกาส
คือสาเหตุที่ คนไทย ต้องจมอยู่ในกองทุกข์
ต้นเหตุแห่งวิกฤตทั้งมวลนะครับ

พื้นฐานเลยจริงแล้วก็มีแค่ไม่กี่ข้อครับ

สาม เท่าทันตัวเอง

คว้าโอกาสเหล่านั้นกลับมาให้พี่น้องประชาชน
สามารถที่จะพัฒนาให้ประเทศเนี่ยทัดเทียมกับความเจริญเติบโต

ไม่ใช่ผู้นำแบบพลเอกประยุทธ์ที่ไม่มีทั้งวิสัยทัศน์

คือต้องมองปัญหาแล้วรู้ว่าวิกฤตนี้จะฝ่าฟันไปได้อย่างไร
จะออกนโยบายอะไรที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้มันได้ตรงจุด
ไม่ใช่ผู้นำแบบคุณพ่อรู้ดีครับชี้นิ้วสั่งสอนบอกต้องทำตัวอย่างนั้น
ต้องทำตัวอย่างนี้ไม่ใช่ผู้นำที่จะมาตะคอกว่าประชาชน
แล้วก็โยนปัญหาทุกอย่างให้เป็นความรับผิดชอบของพี่น้องประชาชน
สุดท้ายคือเท่าทันตัวเอง ผู้นำที่ดีเนี่ยนะครับ
ไม่ต้องรู้ทุกเรื่องครับไม่ต้องเก่งไปหมด
ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องบนโลกใบนี้แต่ต้องรู้ข้อจำกัดของตัวเองครับ
ว่าตัวเองเนี่ยมีข้อด้อยด้านใดและสามารถใช้คนที่เหมาะสมและถูกกับงาน
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาได้เปิดใจเรียนรู้เปิดใจรับรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
ต่างกับพลเอกประยุทธ์ท่านเหมือน น้ำเต็มแก้ว
ใครแนะนำอะไร ข้ารู้ข้าเก่ง รู้เรื่องอยู่คนเดียวครับ
เป็นผู้นำที่รู้ทุกอย่างตอบได้ทุกเรื่อง
พูดน้ำไหลไฟดับฟังไม่รู้เรื่อง และยังเลือกเลือกใช้คนไม่เป็นอีกต่างหาก
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยเปรียบเทียบกับตัวเองว่าเป็น
ท่านบอกว่าคอมพิวเตอร์ ท่านแฮงก์ปัญหามันมาก
แต่ผมบอกว่าท่านเปรียบเทียบผิด พลเอกประยุทธ์นั้นถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ
ท่านคือคอมพิวเตอร์ที่มันตกรุ่น ไม่สามารถทำการคำนวณแก้ไขปัญหาสมัยใหม่ได้แล้ว
ปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่ายุคควอนตัมครับคอมพิวเตอร์ตกรุ่นนี้นะครับ
ไม่ต่างอะไรกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ จะทิ้งยังมีแต่คนรังเกียจ
จะไปทิ้งยังต้องหาวิธีมากำจัด วันนี้มีคอมพิวเตอร์ให้เปรียบเทียบมากมายครับ
สังคมวันนี้เขาเปรียบเทียบครับเขาเทียบกับรุ่นของคอมพิวเตอร์ชัชชาติ
เขาเทียบกับคอมพิวเตอร์ของเพื่อไทย คอมพิวเตอร์รุ่นเพื่อไทยเนี่ยนะครับ
มองเห็นปัญหา มีวิสัยทัศน์ที่จะแก้ไข
มีนโยบายที่จะมาช่วยเหลือ หาทางออกให้กับสังคมกับปัญหา
เปรียบเทียบแบบนี้เนี่ย คอมพิวเตอร์รุ่นประยุทธ์ต้องรู้ตัวแล้วครับว่าท่านตกรุ่น
ท่านต้องรู้ครับว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยเนี่ย ควรจะต้องเปลี่ยนคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ได้แล้ว
นอกจากไร้ความรู้ความสามารถแล้ว ท่านยังไร้วิสัยทัศน์
ไม่รู้จักลงทุนไม่รู้จักเพิ่มรายได้ให้รัฐทำลายโอกาส
ความไร้ประสิทธิภาพและความไร้ความสามารถของพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ข้อกล่าวหาลอยๆของพวกผมครับ
มันเป็นข้อเท็จจริงที่สะท้อนผ่านการจัดอันดับเรื่องความสามารถการแข่งขันของไทย
เป็นสถาบันจัดอันดับความสามารถในการแข่งขัน จัดอันดับความสามารถการแข่งขันของไทยเนี่ย
หล่นลงจากอันดับที่ยี่สิบหกลงไปอันดับที่สามสิบสามลดลงห้าอันดับ
หากดูในรายละเอียดจากกราฟ อันดับผลประกอบการด้านเศรษฐกิจตก สิบสาม อันดับครับ
หมายความว่าผลประกอบการทางเศรษฐกิจที่ลดลงเนี่ย
คือวงจรที่มันจะพาให้เราเข้าสู่วงจรเศรษฐกิจดิ่งเหว
รายได้มันลดค่าใช้จ่ายของผู้บริโภคก็ลดธุรกิจเปิดใหม่ลด
ธุรกิจที่มีอยู่กับปิด หนี้เสียเพิ่มขึ้นลงทุนลดการใช้จ่ายลด
เป็นวงจรอุบาทที่มันพาให้เศรษฐกิจมันดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง
อันดับทางด้านประสิทธิภาพทางธุรกิจครับตก เก้า อันดับ
ภาคธุรกิจเราแข่งขันไม่ได้ครับขาดประสิทธิภาพ
เรายืนอยู่กับที่แต่คู่แข่งเราวิ่งนำหน้าเราไปแล้ว
เราเคยเป็นเสือตัวที่ห้า อยู่กับพลเอกประยุทธ์เรากลายเป็นเห็บ
อนาคตเราเนี่ยมันมองไม่ออกครับ ประสิทธิภาพของรัฐบาล
ก็ตกครับสิบเอ็ดอันดับ เรื่องนี้น่าอายที่สุดครับ
เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยคือตัวขัดขวางความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเอง
ไม่เข้าใจเรื่องการลงทุนฉุดรั้งนวัตกรรมความสร้างสรรค์ของประชาชน
คำถามคือความเชื่อมั่นด้านนี้มันตกลงเนี่ยแล้วใครที่ไหนมันจะมาลงทุน
โครงสร้างพื้นฐาน ตกเหมือนกันครับ เห็นตกหนึ่งระดับนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ
เราอยู่ระดับรั้งท้ายแล้ว มันตกไปล่างไม่ได้อีกแล้วมันสุดแล้ว
นี่ก็คือลงมาเยอะเพราะว่ามันอยู่ระดับที่ต่ำมาก
ทั้งที่เดิมมันก็ต่ำอยู่แล้ว อันดับนี้เนี่ยเพราะอะไรครับ
เราเนี่ยคิดเรื่องรถไฟความเร็วสูงก่อนใครในภูมิภาค
แต่ด้วยกระบวนการด้วยความเชื่องช้าด้วยความผิดพลาดของรัฐบาล
วันนี้เรายังไม่ไปไหนเพื่อนบ้านเราเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้ว

เหล่านี้มันแสดงถึงความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจอย่างชัดเจนแล้วก็น่ากลัว
เคยพูดในสภาด้วย เพราะอะไรครับปีนั้นเขาปรับอันดับเราสูงขึ้นหนึ่งอันดับ
ผมอยากจะมาดูว่าปีนี้ท่านจะตอบว่าอะไรตกมาห้าอันดับ
หรือท่านไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าตัวชี้วัดเหล่านี้หมายความว่าอะไร
แล้วมันมีผลกระทบอย่างไรกับพี่น้องประชาชนผมก็ไม่ทราบได้
เขาบอกว่าปัญหาความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยเนี่ย
มันเกิดจากความตกต่ำในหกเรื่อง
เรื่องแรกคือความไม่มั่นคงของรัฐบาล และการรัฐประหาร
ซึ่งเอาเข้าจริงมันเป็นปัญหาของไทยมาตลอดครับ
การรัฐประหารครั้งล่าสุดก็ แปดเก้า ปีที่แล้วนั่นแหละ
ผู้กระทำการรัฐประหาร ยังนั่งบริหารประเทศอยู่อย่างน่าไม่อาย
โดยไม่ได้รู้สำนึกเลยว่าตัวเองนั่นแหละ
เป็นตัวการที่ทำให้ประเทศล้าหลังทำให้คนไทย ถูกมองอย่างหมดความน่าเชื่อถือ
สองครับระบบราชการที่ขาดประสิทธิภาพ
มันต้องแก้ที่ระบบราชการมันต้องทำให้ระบบราชการมี
การเปลี่ยนเป็นระบบราชการแบบดิจิทัล
แต่ตรงข้ามครับแปดปีที่บริหารมาพลเอกประยุทธ์
สร้างรัฐราชการที่มันใหญ่โตเทอะทะ
เป็นรัฐราชการรวมศูนย์ไม่มีการกระจายอำนาจประสิทธิภาพต่ำ
เรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้ ก็มีแต่วาทกรรมครับ
รัฐบาล สี่จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ฟังกันมานานละ
จนประชาชนเขาแซวกันบอกว่าสรุปรัฐบาล สี่จุดศูนย์ หรือ
นโยบายที่ไม่มั่นคงข้อสาม
มันเปลี่ยนบ่อยนี่ครับทั้งรัฐประหารเปลี่ยนรัฐบาล
เมื่อเปลี่ยนบ่อยๆโครงการที่มันควรจะมีความต่อเนื่อง
รถไฟความเร็วสูงระบบการจัดการน้ำแจกแท็บเล็ตให้นักเรียน

ตัวอย่างแม้แต่เรื่องของการปิดเหมือนทอง

อันนี้เช่นเดียวกันครับใช้มาตราสี่สิบสี่ไปปิดเขา
ทำให้คะแนนในด้านนี้เราตกต่ำอย่างยิ่ง
ครับการขาดความสามารถที่เพียงพอ

การปิดกั้นการแสดงออก
ของฝ่ายการเมืองของคนรุ่นใหม่เนี่ย
ยิ่งปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นไปอีก
ประเทศไทยเนี่ยมีงบประมาณในส่วนของการ
คิดค้นค้นคว้าวิจัยต่างเนี่ยต่ำมากอยู่แล้วนะครับ
หรือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
มีสัดส่วนที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับต่างประเทศ
องค์กรเพื่อความโปร่งใสสากล
เขาจัดอันดับความลำดับการทุจริตของประเทศไทย
ลดต่ำมาห้าปีต่อเนื่องครับ

เรื่องนี้น่าตลกที่สุดครับน่าขบขันมาก

สาเหตุหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

สุดท้ายท่านยิ่งบริหารนานวันเข้า
เรื่องสุดท้ายครับ แรงงานที่มีการศึกษาไม่เพียงพอ
นี่เป็นการปัญหาใหญ่ในระบบการศึกษาไทยเลยนะครับ
ที่การศึกษาของประเทศไทยเนี่ยสร้างบุคลากรไม่ตรงกับความต้องการของตลาดในยุคปัจจุบัน
ทั้งหมดเหล่านี้ที่พูดมาหกเรื่องไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ
เป็นเรื่องที่แปดปีที่ผ่านมาไม่ได้รับการเหลียวแลไม่ได้รับการแก้ไข
พลเอกประยุทธ์นั่งบริหารไปปัญหาเดิมไม่แก้ไขปัญหาใหม่มาเรื่อยๆ
นอกจากความสามารถในการแข่งขัน
เลวร้ายไม่แพ้กันเลยครับ
ไม่ต่างจากสิ่งที่พรรคเพื่อไทย เคยได้อภิปรายหลายครั้ง
ว่าเราตกต่ำมากขอสไลด์ถัดไปครับ
ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ถึงสิบแปด ครับ ขออนุญาตใช้ตัวเลขฝรั่งตามกราฟนะครับ
เป็นช่วงเวลาก่อนเหตุการณ์การระบาดของโควิด

ภายใต้การนำของของท่านเนี่ย ประเทศไทยแทบไม่สามารถเดินหน้าไปไหนได้เลย
เราโตเฉลี่ยเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
เปรียบเทียบกับช่วงดังกล่าว เป็นเศรษฐกิจโลกที่อยู่ในช่วงขาขึ้น
ใครเขาก็ฟูกันหมด มีทั้งตลาดการค้าขายตลาดการเงินตลาด
หากเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในช่วงเดียวกัน เราดูอินโดนีเซียครับ
โตในช่วงนั้นเนี่ยได้เฉลี่ยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ฟิลิปปินส์ และเวียดนามสามารถโตได้ในระดับ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในช่วงเดียวกัน
ประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาเป็นประเทศเล็กครับ
แต่ว่าขนาดเศรษฐกิจเขาใหญ่โตมาก
กระบวนการในการเติบโตของเขาการความสามารถในการเติบโตเนื่องจากเศรษฐกิจมันโตเนี่ย
โดยหลักแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถเติบโตได้มากนัก
ช่วงนั้นเขายังโตได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ คือมากกว่าประเทศไทย
เศรษฐกิจของเราแทบไม่เติบโตครับ
เราไม่พัฒนาศักยภาพในการแข่งขันของประเทศ
ในช่วงดังกล่าวเนี่ยเป็นช่วงที่โครงสร้างพื้นฐานเราหยุดนิ่ง
ไม่มีการปรับตัวเพื่อรองรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนเลย
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ครับ
ตอกย้ำความล้มเหลวในการบริหารด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลมาโดยตลอด
เราเจอทั้งวิกฤตโรคระบาดตามด้วยวิกฤตพลังงาน

ถึงความไม่รู้ถึงความไม่เอาไหน
ถึงความไม่เข้าใจในระบบเศรษฐกิจ
ถึงการบริหารที่มันผิดพลาดล้มเหลวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

การรับมือด้านโรคระบาดเนี่ยแน่นอนครับวิกฤตด้านโควิด
เป็นวิกฤตการณ์ด้านสาธารณสุข

ทำให้ความเสียหายมันเกิดกับพี่น้องประชาชนมากกว่าที่ควรจะเป็น
มีเพื่อนสมาชิกอภิปรายไปแล้วเมื่อวาน

ซึ่งน่ากลัวไม่เพียงไม่ไม่แพ้กันเลย
คือโควิดเนี่ยมันสร้างวิกฤตในด้านเศรษฐกิจขึ้นมา

แต่การบริหารที่จัดการและการจัดการที่ผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์
สร้างภาระทางเศรษฐกิจแก่พี่น้องประชาชน

ตั้งแต่การสั่งซื้อวัคซีนแบบแทงม้าตัวเดียว
และผมย้ำนะครับเป็นวัคซีนที่คุณภาพต่ำกว่าตัวอื่นๆ

การบริหารเศรษฐกิจแบบมัตราสังครับ
คือดิ้นไม่ได้เดินไม่ได้ขยับไม่ได้
ภาคธุรกิจเดินไม่ได้ปิดตัวเป็นจำนวนมาก

นักเศรษฐศาสตร์ในประเทศจำนวนมากที่จะบอกว่า
ใช้มาตรการการคงการจ้างงานเถิด
คือจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยมัดให้เขาจ้างงานประชาชนลูกจ้างต่อไป

สุดท้ายภาคธุรกิจปิดตัว
กระทบการจ้างงานแรงงานตกงานกันมากมายมหาศาล
เกิดการย้ายฐานกลับภูมิภาคภูมิลำเนา
นี่รวมไปถึงกระบวนการเปิดประเทศด้วยครับ
การเปิดประเทศแบบลักกะปิดลักกะเปิดของท่านเนี่ย

เกิดความเสียหายซ้ำเติมยังภาคธุรกิจอย่างมหาศาล
การออกมาตรการในช่วงของของการระบาดโควิดก็เช่นเดียวกันครับ
มีแต่เพียงการกู้เงินมาเอามาแจก

ก็เป็นการแจกเพื่อการบริโภคไม่เกิดการสร้างงาน

เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจมันหมุนแล้วมันโตขึ้น
ด้านพลังงาน แน่นอนว่าปัจจัยในเรื่องของพลังงานนั้น
ราคาน้ำมันดิบโลกมันกระทบเศรษฐกิจไทยอย่างหนักหน่วงครับ
แต่ราคาน้ำมันดิบโลกไม่ได้สูงอย่างนี้มาโดยตลอดครับ
จะขยับขึ้นมาในช่วง ห้าหก เดือนหลังนี้เท่านั้นเอง
ช่วงที่ราคา น้ำมันดิบโลกอยู่ในระดับต่ำ
รัฐบาลไม่เคยสามารถบริหารจัดการสร้างความเข้มแข็ง
ให้กับประเทศแล้วก็ภาคเอกชนได้เลย
กดทับเศรษฐกิจไทยครับด้วยการเก็บภาษีเขา
สรรพสามิตน้ำมัน ห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์มายาวนาน
เมื่อมีสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน
กองทุนน้ำมันไทยกลับไม่มีความพร้อมรองรับ
ในที่สุดท่านตัดสินใจเอาห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์นี้ออกครับ
แต่เป็นการเอาออกเพื่อลดภาระของกองทุนน้ำมัน

ไม่มีการลดภาระของพี่น้องประชาชน
ที่จะต้องจ่ายค่าพลังงานใดในส่วนนี้
บาทนี้ไม่เกี่ยวกับประชาชนเกี่ยวกับท่าน
ในในเวลาไม่กี่เดือน
ท่านบริหารกองทุนน้ำมันติดลบไปแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท

รัสเซียกับยูเครนสงบลง

ที่ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก
กลับสู่ภาวะปกติต่ำลง

จะเป็นประเทศสุดท้ายที่ฟื้นตัว

เพราะคนไทยยังต้องจ่ายค่าน้ำมันที่แพงขึ้น
อีกไม่ต่ำกว่าหกเดือนถึงหนึ่งปีใช่ไหมครับ

หนี้สินในกองทุนน้ำมัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน

มันเป็นการทำลายศักยภาพการแข่งขันของภาคเอกชน
อย่างรุนแรงและก็ยาวนาน

ยังมาเจอกับวิกฤตเรื่องของการลงทุนภายในประเทศซ้ำอีก
เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาเลฟิลิปปินส์อินโด เวียดนาม
จากอดีตเนี่ยการลงทุนที่เข้าภูมิภาคเราเนี่ย
อยู่กับพลเอกประยุทธ์มาแปดปีไหลลงไหลลงไหลลง
วันนี้เงิน ลงทุนจากต่างประเทศโดยตรงที่เข้ามาในภูมิภาค
เงินเข้ามาร้อยบาทมาเหลือให้ไทยสิบบาท
น้อยมากน้อยจนน่ากลัว
นี่คือความล้มเหลวของรัฐบาลในการสร้างบรรยากาศการลงทุน
นี่คือการพัฒนาเรื่องการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่มันที่จะต้องมารองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ย

โยงไปถึงเรื่องของการศึกษาด้วยครับ
เราไม่สามารถผลิตบุคลากรเพื่อรองรับตลาดใหม่
เพื่อรองรับความต้องการของเศรษฐกิจโลก
บวกกับการบังคับใช้กฎหมายแบบ ไร้นิติรัฐนิติธรรม
ตัวอย่างที่คลาสสิกที่สุดนะครับเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับ

พรุ่งนี้ครับจะมีเพื่อนสมาชิกมาอภิปรายอย่างลงลึกในเรื่องของความเลวร้ายผิดพลาด
ของพลเอกประยุทธ์ในเรื่องของเหมืองทองอัครา

แต่ที่ผมจะชี้คือ กรณีเหมืองอัครา

ท่านถวายพานเอาที่ดินเป็นแสนไร่ไปมอบให้เขา
นี่คือความไร้ซึ่งหลักนิติรัฐนิติธรรม

ทำลายความเชื่อมั่นของต่างประเทศในการจะมาลงทุนในไทยอย่างรุนแรง
นี่ยังไม่นับเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับ
ที่บริษัทใหญ่โตเจ้าสัวของท่านเนี่ย
แบ่งเค้กกันเรียบร้อยไม่ผ่านกระบวนการแข่งขันจริง

มันไม่มีกฎหมายมันไม่มีหลักการมันไม่มีนิติรัฐนิติธรรม
เหล่านี้กระทบการแข่งขันของประเทศไทยทั้งสิ้นครับ
ส่วนการลงทุนของภาคเอกชนไทยเนี่ยนะครับ

เป็นไปตามที่พวกผมบอกไว้ มานานมากแล้วนะครับ
เศรษฐี ที่ท่านอุ้มชู
เขาหอบเอาเงินลงทุนไปต่างประเทศหมดแล้วครับ
เขาไปลงประเทศเพื่อนบ้านเรา
ไปจีนบ้างไปเวียดนามไปอินโด

เมื่อรัฐให้แต้มต่อกับเอกชนรายใหญ่เนี่ย
ส่วนที่เขาได้ประโยชน์เขากอบโกยครับ
แต่เวลาที่รัฐ ต้องการจะขอให้เขาลงทุนในประเทศ

ให้มันเกิดการจ้างงานให้เศรษฐกิจหมุนเวียน
เขาดีดลูกคิดสรตะแล้วครับเศรษฐีพวกนี้
เขาบอกลงทุนในประเทศไทย
มีหัวหน้าทีมเศรษฐกิจชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

สุดท้ายเขาก็หอบเอาเงินที่เขามีเนี่ย
ไปลงทุนต่างประเทศซึ่งมันมีโอกาสทำกำไรเป็นกอบเป็นกำมากกว่า
ท่านอาจจะคิดว่าท่านอุ้มชูเขา
แล้วเขาจะมาจงรักภักดีกับท่านแบบสายสัมพันธ์ทหารของท่าน

ท่านตามไม่ทัน เหลี่ยมมุมเศรษฐกิจเขาหรอกครับ
แต่สุดท้ายคนที่รับกรรมไม่ใช่ท่านครับ คือประชาชน
นอกจากนั้นครับต่อไปครับสไลด์
รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์
ไม่รู้จักการลงทุนไม่รู้จักสร้างรายได้

ดูได้จากงบประมาณแต่ละปีครับ
การจัดเก็บรายได้เนี่ยพลาดเป้ามาโดยตลอด
ปีที่ผ่านมา พลาดเป้าไป เจ็ด ปีครับ
การลงทุนผ่านงบประมาณของรัฐ อยู่ในระดับต่ำสุด
ตามกฎหมายกำหนดมาเกือบทุกครั้ง
เพราะการสร้างรัฐราชการที่ใหญ่โตเทอะทะที่ผมบอก
แทนที่งบประมาณจำนวนมากแต่ละปีเนี่ย
จะลงไปเพื่อการลงทุนไปสร้างประโยชน์ให้พี่น้องประชาชน
ไปสร้างศักยภาพในการแข่งขันให้ประเทศ
สร้างอนาคตที่ดีให้กับประเทศชาติและก็ประชาชน
มันกลับเต็มไปด้วยงบประจำ มันกลับเต็มไปด้วยงบบุคลากร
พลเอกประยุทธ์ใช้เงินงบประมาณสไลด์ต่อเลยครับ
ขอเปิดสไลด์ด้วยครับเดี๋ยวผมจะบอกให้อันไหน อ่า
ใช่แล้วครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้เงินงบประมาณไปแล้ว
ผ่านทั้งงบประมาณผ่านทั้งพรกพระราชกำหนดการกู้เงินต่างๆ
รวม สามสิบ ล้านล้านบาท ย้ำนะครับ สามสิบ ล้านล้านบาท ล้านสองทีนะครับ
หนี้สาธารณะให้กับประเทศไทยทะลุสิบล้านล้านบาท
นี่ยังไม่นับรวมหนี้ประเภทอื่นนะครับ เช่นหนี้ที่รัฐบาลก่อแต่ไม่ไปค้ำเขาเนี่ย
หนี้ที่ท่านสั่งให้รัฐวิสาหกิจทำแต่ไม่ค้ำ ที่สังคมเขาเรียกว่าซุกหนี้
ซุกหนี้อีกหนึ่งล้านล้านบาท นี่ยังไม่นับรวมหนี้บางประเภท
เช่นกองทุนน้ำมันอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน รวมสรตะแล้วเนี่ย
หนี้สินของประเทศไทยในปัจจุบัน มีไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ดถึงสิบสอง ล้านล้านบาท
ท่านไม่รู้จักหาเงินรายได้เข้ารัฐ ไม่รู้จักใช้เงินให้เกิดประโยชน์กับประเทศและประชาชน
แต่กลับเป็นคนใช้มือเงินเก่งครับใช้เงินเก่ง มือเติบ
เพียงแค่แปดปีหนี้สาธารณะคงค้างที่ท่านสร้างเนี่ยเพิ่มสูงจากระดับห้าล้านล้านบาท
เป็น สิบ ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้นเท่าตัว
นายกรัฐมนตรีก่อนท่านยี่สิบแปดท่าน รวมกันแปดสิบกว่าปีเนี่ย
เขาก่อหนี้มา ไม่เท่าท่านใช้เวลาแปดปี สร้างหนี้ให้กับประเทศ
สร้างภาระให้กับลูกหลานแล้วก็ประชาชน
ด้วยก้อนหนี้ที่สูงขนาดนี้นะครับแค่ภาระดอกเบี้ย
ปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยงบประมาณแผ่นดินต้องไปใช้จ่ายเงินกับดอกเบี้ย

หนี้ที่ท่านก่อไว้เป็นภาระ
เป็นมรดกหนี้สินที่ทิ้งไว้ให้กับลูกหลานในอนาคต

ช่วยๆกันมาใช้นะครับ มาใช้คืนให้ด้วย
ท่านเป็นบุคคลที่มันล้มละลายทางความเชื่อถือจริงๆ
ต้องใช้คำว่าบุคคลที่มันล้มละลายทางความเชื่อถือ
ท่านจะกู้หนี้สร้างหนี้สินให้ประเทศอีกสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านล้านก็ตามเถอะ

แต่ท่านไม่มีทางกู้ศรัทธาของประชาชนคืนได้ครับ

ใครก็ตาม รวมถึงสมาชิกในห้องนี้ด้วยนะครับ
ที่สนับสนุน ให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อ
ท่านก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบล่ะครับ
กับความพังพินาศทางเศรษฐกิจในปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ย้อนกลับไปที่สไลด์ครับในปี สองพันห้าร้อย สองพันยี่สิบสอง ครับ
เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว
ความผิดพลาดของรัฐบาลครับทำให้การฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจของไทยเรา

ที่ผมบอกว่าการบริหารเศรษฐกิจในช่วงโควิดที่ผิดพลาด
จนประเทศไทยตกรถไฟเรื่องการฟื้นตัวมันอยู่ตรงนี้ครับ
ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับ ประเทศไทยโตติดลบ หกจุด
พอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่โลกฟื้นตัว
จากภาวะหลังโควิดอย่างแข็งแกร่ง เราโตแค่ หนึ่งจุดหก
เอามาสระตะรวมกันแล้วเอามาบวกลบคูณหารแล้วเนี่ย
ปีก่อนลบ หกจุดสอง ปีถัดมาลบหนึ่ง บวก หนึ่งจุดหก

นี่มันตรงกันกับการแถลงของธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี่เลยนะครับ
ไม่กี่วันก่อนเนี่ยธนาคารประเทศไทยก็บอกว่า
เรา ฟื้นตัวทางเศรษฐกิจช้าที่สุดเลย เหมือนกันเลย
ปี สองพันยี่สิบ พอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาโตกลับมา
สิงคโปร์ตอนติดลบเขาลบ สี่จุด
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โตกลับมาแข็งแกร่งมากครับ
จุดหกเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าใครที่บริหารเศรษฐกิจได้ดีในช่วงวิกฤต
เขาสามารถกลับมาโตฟื้นตัวอย่างเข้มแข็ง
อัตราการเติบโตสามารถข้ามระดับการเติบโต
ในระดับปีก่อนหน้าสถานการณ์วิกฤตโควิดได้
วิกฤตในด้านตัวผู้นำด้านที่สามครับ
การบริหารจัดการที่ล้มเหลว สร้างเงินเฟ้อสร้างหนี้
เป็นวิกฤตที่มาซ้ำเติมประชาชน
การบริหารของท่านเนี่ยมันสร้างวิกฤตในเรื่องของค่าครองชีพเงินเฟ้อ
ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตอนนี้แตะ แปดเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อ
ทิศทางมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่าครองชีพตัวแดงขนาดนี้คนตกเหวไม่ใช่ท่านครับแต่คือประชาชนทั้งหมด
ท่านเงียบนะครับแล้วลองฟังดูครับ
ท่านได้ยินไหมครับ นี่ครับเป็นเสียงร้องไห้ของประชาชน
แล้วก็เสียงก่นด่าสาปแช่ง กับรัฐบาลที่ทำให้ชีวิตประชาชนเนี่ยต้องเดือดร้อน
ท่านเคยได้ยินไหมครับ พลเอกประยุทธ์ ท่านมาแถลงด้วยความภูมิใจครับ
ปีผมแก้ความยากจนได้แล้ว
เมื่อวันก่อนผมเปิด เปิด โทรศัพท์ดู แทบตกเก้าอี้
ที่ท่านแถลงว่าท่านแก้ความยากจนได้แล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย

เพราะอะไรครับสถานการณ์จริงดูจากชาร์ตครับ
นี่คือสถานการณ์จริงจะเห็นได้ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยมีรายได้น้อยกว่ารายจ่าย
อีก สามสิบสอง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยมีรายได้เฉลี่ยพอๆกับรายจ่ายคือพอประคอง
หมายความว่าคนไทย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในสถานะ หลังพิงฝา
ส่วนมากต้องควักเนื้อต้องเอาเงินเก็บออมออกมาใช้เพื่อการบริโภค
จำนวนนี้เนี่ยส่วนมากนะครับต้องกู้หนี้ยืมสิน
แต่เป็นการกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อกินเพื่ออยู่
หากจะอ้างว่าเงินเฟ้อมันเกิดจากราคาน้ำมัน
เป็นไปได้ครับผมรับประกันเลยพรุ่งนี้เราจะได้ยินกันว่า
พลเอกประยุทธ์เอาเอาชาร์ตนี้ลงก่อนครับยังไม่ขึ้นครับ
ผมรับประกันเลยว่าพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์ประยุทธ์จะออกมาพูดว่า
ราคามันเป็นกันทั้งโลกอะ ราคาน้ำมันมันขึ้น
ผมบอกอย่างนี้ครับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่มันพุ่งสูงขึ้น
เป็นปัจจัยหนึ่งในการทำให้ราคาเงินเฟ้อมันเกิดเงินเฟ้อขึ้น
อันนี้ถูกครึ่งเดียวครับ แต่ภาวะ วิกฤตค่าครองชีพที่มันเกิดขึ้นของประเทศไทยเนี่ย
ส่วนใหญ่ มันเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดของรัฐบาล
เพราะว่าการฟื้นตัวที่ช้าหลังโควิดนี่แหละครับ
การบริหารที่ผิดพลาดเศรษฐกิจมาโดยด้านเศรษฐกิจมาโดยตลอด
คือเงินเขาเยอะ ประชาชนมีกำลังจับจ่ายใช้สอย
มีเงินในการชำระสินค้า เงินมันเริ่มเฟ้อขึ้นมาราคาสินค้าราคาน้ำมันมันขึ้น
เขายังพอมีเงินในกระเป๋าที่จะประคองชีวิต มีเงินในกระเป๋าพอที่จะประคับประคองธุรกิจ
ให้มันเดินหน้าต่อไป รัฐเขาก็ออกมาตรการที่มันเหมาะสม
เศรษฐกิจไทยเราย่ำแย่ต่อเนื่องแปดปีครับ
ปิดประเทศไปอีกสองปีตอนช่วงโควิด
บวกกับการบริหารที่มันไม่เป็นโลเป็นพาย
จังหวะที่โลกกำลังจะเริ่มฟื้น
เราฟุบอยู่ครับ

จึงเหมือนกับคนที่มันไร้ภูมิต้านทาน
กับภาวะเงินเฟ้อเช่นในปัจจุบัน
รัฐบาลยังบริหารแบบลอยตัวครับ ปล่อยราคาสินค้า ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เหมือนกับรัฐบาลเนี่ยไม่มีภาระหน้าที่ ไม่มีภารกิจที่จะต้องไปดูแลเรื่องของราคาสินค้าให้กับพี่น้องประชาชน
แต่อย่างไร มิหนำซ้ำยังออกแต่มาตรการในการหาเงินเข้ารัฐ
ขูดรีดประชาชนซ้ำเติมเข้าไปอีก สไลด์เมื่อครู่ขึ้นเลยครับ
ท่านจะให้คนไทยอยู่แบบนี้ไหมครับ เอางี้จริงเหรอครับ
ราคาสินค้าพาเหรดกันขึ้นราคา ของแพง ตั้งแต่เกิดยันตาย
หัวหมูขายสองเท่าครับ สี่ร้อยเป็นแปดร้อย
เนื้อไก่ปรับเจ็ดบาทเป็นเก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ปลาทูขายกิโลละยี่สิบเพิ่มขึ้นยี่สิบสามสิบบาท
น้ำอัดลมซื้อแพงขึ้นบาทสองบาทต่อขวด
แพ็คหนึ่งเดี๋ยวนี้เพิ่มขึ้นมา สิบหกถึงยี่สิบสี่ บาท
จะซื้อเบียร์มากินกลุ้มใจครับ ราคาขายปลีกยังปรับเลยครับ สิบสองถึงสิบแปด บาท
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป รัฐมนตรีบอกว่า
ควบคุมอยู่ราคาไม่ปรับวันนี้ผู้ประกอบการออกมากดดันแล้วครับ
บอกว่าจะทบทวนราคาอีกครั้งขอปรับจากหกบาทเป็นเจ็ดบาทต่อซอง
ราคาพลังงาน แก๊สหุงต้มก็ขึ้น
ทั้งที่เป็นทรัพยากรในประเทศของไทยเอง
กลายเป็นปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมปรับเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยเจ็ดสิบแปดบาทต่อถัง
ท่านรณรงค์ให้ใช้เตามหาเศรษฐี ราคาถ่านครับ ถ่านปรับขึ้นสิบบาทครับ
สุดท้ายเศรษฐกิจมันแย่แล้วไม่ไหวแล้วจะตายหนีเนี่ย
จะหาเรื่องตายโลงศพยังปรับขึ้นราคาครับเพิ่มพันบาทเป็นหมื่นละราคาหมื่นบาทแล้ว
เรียกว่าค่าครองชีพที่สูงเนี่ยกระทบทุกคน
คนที่โดนกระทบหนักที่สุดคือพี่น้องประชาชนผู้ยากจน
เพราะว่าสัดส่วนรายจ่ายของเขาที่เป็นค่ากินค่าอยู่
มันสูง กว่าคนรวยเมื่อเทียบกับ รายรับ
เงินเขาน้อยเขาจ่ายเป็นค่ากินค่าอยู่เยอะกว่าสัดส่วนมันเยอะกว่า
คนยากจนเดือดร้อนที่สุด การที่พลเอกประยุทธ์
มีเงินเดือนสูงมีค่าข้าวมื้อละแปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
บ้านก็อยู่บ้านหลวงไฟก็ฟรีน้ำก็ฟรี
มันไม่ได้แปลว่า มีแต่คนแบบพลเอกประยุทธ์อยู่ในประเทศนี้ครับ
คนไทยส่วนใหญ่เจอสถานการณ์ราคาสินค้าราคาแพงอย่างนี้เขาตกเหวครับ
ผมเนี่ยนะครับ ต้องมาเรียนต่อว่า มันยังไม่จบแค่นี้
ค่าไฟฟ้า ค่าไฟฟ้าขึ้นราคา
ค่าไฟฟ้าที่พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องจ่ายครับ อันนั้นแหละ
อันนี้เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลที่มันให้อภัยไม่ได้
เพราะไฟฟ้าเป็นของรัฐ มันเป็นสวัสดิการมันเป็นสิ่งซึ่งรัฐ
จะต้องจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนมันเป็นปัจจัยที่สำคัญในการดำรงชีวิต
ท่านกลับไปเพิ่มภาระให้เขา สิบเปอร์เซ็นต์
ท่านใช้อะไรคิดถามจริงๆเถอะใช้อะไรคิด
นี่ผมบอกนะครับ ข่าวออกมาแล้ว สิ้นปีนี้ ไตรมาสสุดท้ายปี สองพันห้าร้อย
ท่านเตรียมปรับค่าไฟขึ้นเป็นยูนิตละห้าบาทกว่า
ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาอันสั้น
ผมมาฟ้องประชาชนวันนี้ ผมจะฟ้องประชาชน
ค่าไฟที่มันขึ้นเพราะความผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

มันเกิดจากปัญหาเรื่องของการเรื่องสัญญาการโอนสัมปทาน แก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยใช่ไหม
เพราะสัญญาเนี่ยมันผิดพลาด
สุดท้ายมันเป็นปัญหากับการผลิตไฟฟ้าครับ
เพราะไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยใช้แก๊สธรรมชาติถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
ราคาแก๊สขึ้นไฟฟ้าขึ้น เพราะความผิดพลาดของท่าน
อันนี้สำคัญมาก เพราะนโยบายการปล่อย ใบอนุญาต
การทำโรงไฟฟ้าอย่างพร่ำเพรื่อ
วันนี้ประเทศไทยเนี่ย มีกำลังการผลิตไฟฟ้าเกินความจำเป็นถึง ห้าส
ทำให้คนไทยต้องมานั่งจ่ายเขาเรียกว่าค่าความพร้อม

โรงไฟฟ้าไม่ต้องผลิตไฟฟ้า

ไฟฟ้าไม่ต้องผลิตมันเกินความจำเป็น
แต่ต้องจ่ายเงินค่าความพร้อมฟรีให้เขา

จะขึ้นเป็น ห้าบาทกว่าปลายปีเนี่ย
เพราะความผิดพลาดล้มเหลวของรัฐบาล
การที่รัฐบาลจะปรับค่าไฟเป็นห้าบาทเนี่ย
มันยิ่งจะสร้างวิกฤตซ้อนวิกฤตซ้ำเติมพี่น้องประชาชน
หยุดความคิดโง่อันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ
หยุดซ้ำเติมพี่น้องประชาชนที่เขาหลังพิงฝา
ด้วยความบกพร่องบกพร่องล้มเหลวของท่านเดี๋ยวนี้
วิกฤตด้านเงินเฟ้อ นอกจากจะกระทบคนไทยทุกคนนะครับ

คนที่หนักที่สุดคือพี่น้องภาคการเกษตร

เป็นกลุ่มเปราะบางรายได้ต่ำที่สุดครับ
วันนี้มาเจอปัญหาเรื่องปัจจัยการผลิต
เพิ่มขึ้นมา สองถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ
ปุ๋ยสูตรหลักเพิ่มจากสี่ร้อยเป็นพันกว่าบาท

ยาปราบศัตรูพืชจากหลักร้อยบาท

พี่น้องประชาชนในภาคการเกษตร
เขามีความหวังปีละครั้งสองครั้งครับว่าผลผลิตเขาออกมาแล้ว

จะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูก
จะเอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
หวังที่จะมีอนาคตที่ดี
หวังที่จะก้าวออกจากความยากจน
พอถึงเวลาขายไม่ได้ครับแบกต้นทุน
ยังเจอความเสี่ยง หนี้สินอีก
วันนี้เนี่ยนะครับอยู่กับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย
พี่น้องภาคการเกษตรยิ่งทำยิ่งจน
อยู่เฉยๆมีกำไรมากกว่าครับไม่ต้องทำอะไรเลย
อยู่เฉยมีกำไรมากกว่าจริง

รัฐบาลไม่มีกระบวนการเลยครับปัจจุบันนี้
ในการดูแลเรื่องของราคาปัจจัยการผลิต

ท่านประธานรู้ไหมครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปซื้อปุ๋ยยาเนี่ย
ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยนะครับไปหาพ่อค้าขายปุ๋ยยาเนี่ย
เขาจะบอกราคาขึ้นเพราะอะไร

เราได้ยินอย่างนี้มาตลอดชีวิต

ปลายปีที่แล้วมาถึงช่วงนี้ราคาน้ำมันปรับขึ้นเท่าไหร่ครับ สี่สิบเปอร์
ทำไมราคาปุ๋ยยาปรับขึ้นมา สามร้อยเปอร์

ทำไมไม่ไปช่วยเหลือดูแลพี่น้องเกษตรกรบ้าง
ทำไมไม่ไปดูแลไปควบคุมกำกับ ราคาปัจจัยการผลิตของเขา
นี่ตายทั้งเป็นเลยนะครับ
เกษตรกรตายทั้งเป็นไม่ใช่ตายทั้งเป็นอย่างเดียว
ตายยกครัว คือตายทั้งครอบครัว
ราคาสินค้าการเกษตรใน แปด ปีที่ผ่านมา ก็ลุ่มๆดอนๆครับ
สินค้าเกษตรโดยเฉพาะนอกกลุ่มหลักที่ท่านดูแลในโครงการประกัน รายได้

ลิ้นจี่ลำไยกระเทียมมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอนี่

ผมเคยอภิปรายไปแล้วลูกเมียน้อยเนี่ย
เพราะมันต้องเดือดร้อนมันต้องพังมันต้องเจ๊ง
แล้วถึงเดินขบวนมาหารัฐ
มาขอความช่วยเหลือช่วยไม่ช่วยก็ไม่รู้
มันเป็นความยากลำบากทำไมท่านไม่มองเขาบ้าง
ท่านบีบ บีบเกษตรกร ที่เคยมีศักดิ์ศรีมีเกียรติ

ปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นสสเชียงใหม่
ภาพเกษตรกรมาฟาดลำไยทิ้ง
เพราะราคามันขายไม่ได้ราคามันตกเนี่ย

ไม่เคยเจอครับรัฐบาลไหนที่มันทำร้ายทำลายชีวิตพี่น้องเกษตรกร
ย่อยยับขนาดรัฐบาลชุดนี้
นี่คือชีวิตของเกษตรกรไทยครับ
นี่คือชีวิตของเกษตรกรไทย
ที่เคยได้รับเกียรติ เคยมีศักดิ์ศรี
จากนโยบายของไทยรักไทย
พลังประชาชน เพื่อไทย
พวกผมเป็นรัฐบาลนะครับพวกผมทำนโยบายเพื่อพลิกฟื้นชีวิต
พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเขา
ให้เขาอยู่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรี

อย่างที่ต้องการได้วันนี้มันไม่มีอีกแล้วครับ
ท่านรอดูนะครับ ความแค้นของเขาเนี่ย
ความคับแค้นเครียดแค้นของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
จะแสดงออกในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ท่านนอกจากบริหารไม่ได้แล้วก็ยังใช้คนไม่เป็นอีก
พลเอกประยุทธ์จันโอชาแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อทำอย่างไรครับ
สั่งการมอบหมายให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ
รับมือกับวิกฤตความมั่นคงด้านพลังงานและอาหาร

คนเก่งๆเยอะแยะสภาพัฒน์เนี่ยติ้งแท้งรัฐบาลเลย
เอาไปทำอะไรอยู่ครับนั่งตบยุงเหรอ
ทำไมไม่ใช้ ไปใช้ทหารนำ

ว่าสาเหตุที่ท่านเลือกเอาการทหาร
มานำเศรษฐกิจ เพราะอะไร
เพราะท่านกลัวว่าปัญหาเรื่องของราคาพลังงานราคาอาหารเนี่ย

วิกฤตในเรื่องของการชุมนุมประท้วงเหมือนโมเดล

พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ห่วงพี่น้องประชาชน
ที่เดือดร้อนจากราคาสินค้าที่เพิ่มมาก
ขึ้น แต่ท่านห่วงตัวเองครับ กลัวว่าม็อบจะออกมาขับไล่
ที่ตั้งบอร์ดเฉพาะกิจมาเมื่อวาน สดๆร้อนๆเลยครับ แก้
เกี้ยว หัวหน้าพรรคผมผู้นำฝ่ายค้านคุณหมอชลน่านศรี
แก้วอภิปรายท่านบอกว่าโอ้ใช้คนไม่เป็นใช้ทหาร รีบตั้ง
เลย เข้าใจครับ แต่ตั้งมาแล้วขอประทานโทษนะครับ สื่อสารมวล
ชนเอารูปมาลงในหน้าหนังสือพิมพ์สิบรัฐมนตรีเจ็ดปลัด
กระทรวงรูปแรกโผล่ขึ้นมาตัวเบอเริ่มเบอเริ่มเลยครับ หน้าพล
เอกประยุทธ์จันโอชา ผมเห็นแล้วผมหมดความหวังครับ ผมหมด
ความหวัง ชีวิตคนไทยเนี่ยนะครับเข้าสู่วงจร ของแพง ราย
ได้ไม่พอรายจ่าย หนี้ท่วม รัฐบาลยิ่งแก้ปัญหาคนยิ่ง
จนครับพลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่ ประเทศไทยยิ่งสาหัส ระดับ
หนี้ครัวเรือนปัจจุบันครับ เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ สไลด์
ขึ้นเลยครับ ราว สิบสี่จุดหก ล้านล้านบาท ครัวเรือนเนี่ย
รายได้ไม่พอกับรายจ่ายครับ รายได้ต่อครัวเรือนโดย
เฉพาะคนกลุ่มล่างสุดที่ยากจนที่สุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่างเนี่ย รายได้ต่อเดือนเขาเนี่ยประมาณ
หมื่นบาท แต่รายจ่ายต่อเดือนเขาหมื่นสอง ประชาชนที่ไม่
เคยเป็นหนี้ ได้เป็นหนี้หมดครับในในยุคของพลเอกประยุทธ์
หนี้ครัวเรือนที่มันสูงระดับนี้เนี่ย มันจะกดทับครับ มันจะ
กดทับการอุปโภคบริโภคภายในประเทศ รวมถึงการบริโภคที่
โตด้วยหนี้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันจะถึงทางตันใน
อนาคตอันใกล้ สัดส่วนหนี้ครัวเรือนของไทยเนี่ย ถ้าเทียบ
กับต่างประเทศนะครับ สัดส่วนหนี้ครัวเรือนของไทยมันเป็น
เรื่องของการเป็นหนี้เพื่อการบริโภคระยะสั้นสูงมาก คือ
ต้องกู้มาเพื่อกินเพื่อใช้ ไม่ใช่กู้มาเพื่อการลงทุนหรือ
ขนาดเล็ก วันนี้ถูกลอยแพล้มหายตายจากกันระเนระ
นาจ การแข่งขันมันถูกผูกขาดโดยรายใหญ่ รายใหญ่ซึ่งมี
ความสัมพันธ์แนบแน่นครับกับรัฐบาลชุดปัจจุบัน กฎ
ระเบียบราชการก็กดทับอีก หนี้เสียเนี่ยจะกลายเป็นปัญหา
ของภาคธุรกิจในของของธุรกิจมหภาคในระยะยาวเลย
ช่วงห้าเดือนแรกครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าธุรกิจ
จดจัดตั้งใหม่ เทียบกับปีก่อนนะครับ ลดลง สามสี่
เปอร์เซ็นต์ครับ การจดเลิกธุรกิจครับ เทียบกับช่วงเดียว
กันปีก่อนนะครับปรับเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิ่ง
ดูเรื่องของการจดเลิกธุรกิจเนี่ยถ้าดูเป็นมูลค่า
จดการจดทะเบียนเนี่ย ห้าหมื่น กว่าล้านบาทเพิ่มขึ้น
สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขที่น่ากลัวครับ ความล้ม
เหลวในการควบคุมราคาพลังงานค่าไฟฟ้าค่าก๊าซอะไร
ต่างๆเนี่ยสุดท้ายนะครับที่ผมเรียนไปเนี่ยมันจะกลับ
กดทับเป็นภาระต่อความสามารถในการแข่งขันของภาค
ธุรกิจทั้งหมด การบริหารค่าบาทอย่างเดียวกันครับ ผมเคย
อภิปรายไปเมื่อสามปีสองปีก่อนการบริหารค่าบาทเนี่ย
เป็นปัญหาของภาคธุรกิจการส่งออกนำเข้าอย่างรุนแรง
สองปีก่อนท่านปล่อยให้ค่าบาทแข็งค่าที่สุดในภูมิ
ภาค เจียนตายกันหมดครับคนทำอาชีพส่งออกวันนี้ ท่าน
ก็ปล่อยเกียร์ว่าง ค่าบาทอ่อนตัวลง แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า
ทะลุสามสิบเจ็ดบาทหกสิบเจ็ดสิบแล้ว ต่อดอลลาร์สหรัฐ
บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ย สามสิบหกจุดเจ็ด ละทะลุละ วันนี้
ส่งออกท่านมาโชว์ตัวเลขดีนะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับ
ว่าพี่น้องในภาคธุรกิจการส่งออกวันนี้ ใจตุ้มๆ
ต่อมๆนะครับเพราะเขากำลังอยู่ในความเสี่ยง เซ็น
สัญญาวันนี้ เงินบาทแข็งเมื่อไหร่ เจ๊งกันหมด นี่คือ
ความเสี่ยงของภาคธุรกิจ ที่ท่านไม่สามารถรักษา
เสถียรภาพของค่าเงินบาทไว้ได้
ค่าเงินบาทที่อ่อนตัวอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับ
ติดลบมาสามเดือนแล้ว นี่คือสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งยวด
เป็นเช่นนั้นจริงครับสุดท้ายคนที่ได้ประโยชน์เนี่ย คือบริษัทใหญ่ๆ
มาในนามบริษัทลูกครับเอาบริษัทลูกเข้ามาสวมเพราะอะไรครับ
เขามีความพร้อมในเรื่องของการบัญชีในเรื่องของสินทรัพย์
เข้าไม่ถึง วันนี้ก็ยังเข้าไม่ถึงยังไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน
เพื่อที่จะต่อชีวิตยืดอายุของตัวเองได้
ภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง อันนี้ก็เหมือนกัน
นี่คือความผิดพลาดของรัฐบาลชุดนี้เลยครับ
ออกกฎหมายในช่วงของคอสช เป็นสนช.
ออกกฎหมายไม่คิดครับไม่ต้องใช้สมองเลย รีดเงินอย่างเดียว
สุดท้าย ทำไม่ได้ ภาคเอกชนร้องครับอยู่ไม่ได้ประชาชนร้องครับ
เอาปรับลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ปรับลดมาสิบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหลายปีนะครับ
ไม่แก้ไขไม่ทำอะไรเลยไม่มีการปรับตัวไม่มีการปรับโครงสร้างไม่มีการแก้กฎหมาย
วันดีคืนดีบอกวันนี้ผมจะเก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้ว
กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งนี้เหมือนเดิมเลยครับ
เดินต่อไม่ได้คนที่เอาตัวรอดได้คือใครครับ
เศรษฐีทั้งนั้นครับ ที่ไปปลูกกล้วยครับ
ปลูกกล้วยปลูก พืชอยู่ในพื้นที่ ใจกลางกรุงเป็นร้อยเป็นพันไร่เนี่ย
เศรษฐีครับเขาเอาตัวรอดเป็นภาระภาษีที่เกิดกับพี่น้องคนตัวเล็กตัวน้อยกับเอกชนรายย่อยทั้งนั้น
ที่กล่าวมาทั้งหมดคือ พายุทางเศรษฐกิจที่มันถาโถมครับ
ซึ่งรุนแรงที่สุด โลกถูกกระทบด้วยวิกฤตเงินเฟ้อมันมีสัญญาณมาตั้งแต่ปลายปีก่อน
เงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดทำให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว นะครับ
กลไกในการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อครับ ไม่ต้องเปิดตำราก็รู้ครับเขาต้องปรับอัตราดอกเบี้ย
สูงสุดใน ยี่สิบแปด ปีไม่เคยปรับมากขนาดนี้มาก่อน
นี่คือ ระเบิดเวลาลูกสุดท้ายครับ ระเบิดเวลาเรื่องของอัตราดอกเบี้ย
ท่านเนี่ย บริหารประเทศมาจนมันติดหล่มจมปลักอะ
วันนี้กลืนไม่เข้าคายคายไม่ออกเดินหน้าก็ลำบากถอยหลังก็พัง
เศรษฐกิจไทยมันยังไม่ฟื้นครับ

หากเราไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยตามนะครับ
เราจะเจอแรงกดดันอย่างรุนแรงของการไหลออกของเงินตรา
ประเทศไทย ประเทศเล็กๆในโลก ถามว่าจะทนเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในระดับโลกเนี่ยไปได้กี่น้ำ
แต่ถ้าเราปรับอัตราดอกเบี้ยล่ะ แน่นอนครับเราอาจจะลดภาระเงินเฟ้อในประเทศได้บางส่วน
อาจจะตรึงไม่ให้เงินไหลออกได้บ้าง แต่คนที่รับเคราะห์คือพี่น้องประชาชน
คือคนที่กู้ซื้อบ้านคนที่กู้ซื้อรถ ทุกอย่างครับจะมีต้นทุนที่มันแพงขึ้น
จะมีภาระที่ต้องจ่ายมากขึ้น นี่รวมถึงหนี้สาธารณะของประเทศไทยด้วย
ในขณะที่เศรษฐกิจที่แท้จริงของโลกเนี่ยมันยังไม่แข็งแรง
โลกเพิ่งพ้นจากภาวะเรื่องของการระบาดอย่างเช่นโควิดมา
ยังมาเจอสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน ราคาน้ำมันในตลาดโลกปรับเพิ่มสูงขึ้น
เกิดเงินเฟ้อ รุนแรงทั่วโลก
กลไกที่ทั่วโลกเขามองว่าเขาต้องใช้เพื่อที่จะหยุดความร้อนแรงของเศรษฐกิจ
คือการใช้ กลไกด้านการเงินคืออัตราดอกเบี้ยเขาจะปรับอัตราดอกเบี้ยกัน
มันอาจจะมีผลทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวยังลงอย่างรวดเร็ว
นี่ครับ สาเหตุที่ผมกล่าวมาเนี่ยมันประกอบกันเข้าเขาถึงเรียกว่าเฮอริเคนทางเศรษฐกิจ
นั่นคือโลกอาจจะมีความเสี่ยง ที่จะเข้าสู่ World Recession
คือการถดถอยของเศรษฐกิจในระดับ โลก
เราอาจเห็นการพังทลายทางเศรษฐกิจครับ ตลาดหุ้นตลาดคริปโตทุกอย่างอยู่ในความเสี่ยงครับ
หากปัญหาเหล่านี้ลามไปสู่ภาคธุรกิจการเงินการธนาคาร
ธนาคารอาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงของการล้มละลายก็ได้
นี่คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้น แต่ประเทศไทย
เราไม่มีความพร้อมที่จะรับ วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจระดับโลกที่มันรุนแรงอย่างนี้ได้อีกต่อไปแล้ว
เรารับไม่ได้ เพราะพลเอกประยุทธ์ ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่มันอ่อนแอที่สุด
เราอ่อนแอมาก หากยังอยู่ ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมบอกเลยครับประเทศไทยเราไม่มีความหวังที่จะรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ได้เลย ไม่รอด
วิกฤตที่เกิดกับผู้นำข้อสุดท้ายครับ
เน้นแต่การสร้างประโยชน์เอื้อทุนใหญ่
การบริหารและการออกกฎหมาย ภายใต้อำนาจของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
มันไม่เอื้อให้เศรษฐกิจให้ให้ธุรกิจรายย่อยเลย
ท่านไม่เอื้อให้ประชาชนได้ลืมตาอ้าปากท่านเอื้อแต่เจ้าสัวในทุน
วันนี้ทุนใหญ่ร่ำรวยครับ จะเป็นเจ้าของประเทศอยู่แล้ว
มีหนำซ้ำทราบกันดีอยู่แล้วครับ ประเทศไทยเรานี่เป็นวิกฤตความเหลื่อมล้ำ
ด้านความมั่งคั่งสูงที่สุดในโลก ขีดเส้นใต้ร้อยครั้งครับ
ประเทศไทย มีวิกฤตด้านความเหลื่อมล้ำความมั่งคั่งเนี่ยสูงที่สุดในโลก
ย้ำครับ แต่พลเอกประยุทธ์ไม่แก้ไขครับไม่ลดความเหลื่อมล้ำเหล่านั้น
ยังไปเอื้อประโยชน์ให้เขา สโลแกนของพรรคเพื่อไทยครับหน้าต่อไป
สโลแกนแรกของพรรคเพื่อไทยใช้มาอย่างยาวนานครับ ติดปากตรึงใจพี่น้องประชาชน
พรรคเพื่อไทยหัวใจคือคือประชาชน ผมมอบอันนี้ให้พลเอกประยุทธ์ครับ
พลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีหัวใจคือในทุนครับ ท่านเนี่ย บริหารงานเอื้อทุนใหญ่ซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำ
จริงแล้วการแข่งขันในภาคธุรกิจเนี่ยนะครับ มันเกิดประโยชน์ครับ กับพี่น้องประชาชน
สินค้าก็จะพัฒนาคุณภาพขึ้นราคาก็จะถูกลง คุณภาพยิ่งดี คนมีทางเลือก
แต่รัฐบาลชุดนี้กลับลดการแข่งขันทำให้เกิดการผูกขาดมากยิ่งขึ้น
ปล่อยให้การควบรวมเกิดขึ้นมากมายหลายครั้ง โดยท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
มันเป็นหน้าที่ของรัฐครับ ท่านเอาหูเอานาไปเอาตาไปไล่เนี่ยนี่เป็นยุคที่การควบรวมเฟื่องฟูครับ
กรณีนี้นะครับผลการศึกษาเนี่ยทุกฝ่ายชี้ตรงกันหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานกศธชเองหน่วยงานอื่นเองเนี่ย
บอก จะเกิดอำนาจผูกขาดเหนือตลาด ส่งผลเสียต่อผู้บริโภคที่เป็นประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ
บอกว่าการควบรวมเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับผู้ถือหุ้นเท่านั้น
ผู้เล่นในตลาดโทรศัพท์จะลดจากสามเหลือสองรายจะส่งผลกระทบกับผู้บริโภค
ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามการการควบรวมในตลาดกึ่งผูกขาดแบบนี้
ค่อนข้างอันตรายต่อการผูกขาดตลาด
ส่วนผู้ได้รับผลกระทบในด้านลบคือหนึ่งผู้บริโภคครับจะมีอำนาจต่อรองลดลง
ธุรกิจสตาร์ทอัพ รัฐบาล รัฐบาลนี่จะได้รายได้ที่ลดลง
เช่นจากการประมูลคลื่นความถี่ก็คนมาประมูลน้อยลงอะ

ขณะที่ประชาชนจะถูกเก็บภาษีเพิ่มขึ้น
เพราะต้องไปชดเชยรายได้ของรัฐที่มันลดลง

คาดว่าคาดว่า
ค่าบริการในระยะยาวของตลาดมือถือจะแพงขึ้น
เพราะผู้บริโภคไม่มีทางเลือกในการใช้งาน
ทำให้การแข่งขันอย่างเสรี

มือถือวันนี้มันกลายเป็นปัจจัยที่ห้าครับ

ทุกคนต้องมีมือถือต้องใช้มือถือ

ใช้ทำมาหากินใช้ทำมาประกอบสัมมาชีพด้วย
วันนี้ชีวิตคนไทย เดือดร้อนเพราะรัฐบาล

เช่นการเปลี่ยนผ่านไปไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลของไทยเนี่ย
ถูกกระทบครับจะมีต้นทุนที่แพงขึ้น
คนไทยต้องจ่ายค่ามือถือแพงขึ้นแน่นอน
การควบรวมเหล่านี้ขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างชัดเจนครับ
มาตราสี่สิบเรื่องการผูกขาดที่ไม่เป็นธรรม
มาตรา เจ็ดสิบห้า ครับ การคุ้มครองผู้บริโภค

ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ
เป็นหน้าที่ของรัฐในการกำกับดูแล
ให้เกิดการแข่งขันในตลาดอย่างเสรีและเป็นธรรม
ขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ นอกจากนั้น
ยังขัดต่อพรบประกอบกิจการโทรคมนาคมปี สี่สิบสี่
มาตรา ยี่สิบเอ็ด ครับ ต้องไม่ให้มีการผูกขาดหรือลดการแข่งขัน
พรบกสทชแห่งปีห้าสามด้วย
มาตรา ยี่สิบเจ็ด อำนาจหน้าที่คือป้องกันไม่ให้เกิดการผูกขาด
ชัดเจนครับ ท่านละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
กลับมาละเรื่องสุดท้ายเนี่ย หน้าหน้าก่อนหน้าครับ
ท่านเชื่อไหมว่า ท่านประธานเชื่อไหมว่าพลเอกประยุทธ์จะทำหูเอานาไป
เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อีกครั้งปล่อยให้ภาระมันไปอยู่กับพี่น้องประชาชนครับ
ที่อภิปรายไปเนี่ยคือความล้มเหลวทางเศรษฐกิจของรัฐบาล
เกิดจากวิกฤตผู้นำครับ หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้ความสามารถ
ไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ สาม บริหารจัดการเศรษฐกิจล้มเหลว
เกิดวิกฤตเงินเฟ้อวิกฤตหนี้กดทับประชาชน
และสี่เอื้อประโยชน์พวกพ้องผู้ใกล้ชิดเอื้อทุนใหญ่
จนประเทศไทยเกิดแต่ความเหลื่อมล้ำ
พลเอกประยุทธ์ เมื่อต้นเดือนครับ ท่านออกมาแถลงเรื่องกลยุทธ์สามแกน
จะสร้างอนาคตจะผลักดันเศรษฐกิจไทย ปรับลุกถอดเน็กไทเอียงคอ
ยิ้มให้กล้อง แต่สิ่งที่ท่านพูดออกมาครับ
ผมต้องบอกว่ามันประจานตัวเองครับ มันเป็นคำพูดที่มันกลวงมาก
ปลอม ไม่มีความรู้ แสดงให้พี่น้องประชาชนได้เห็นครับ
ผมต้องเรียนต่อท่านประธานว่าถ้าผมเป็นทีมสื่อสารของท่านนายก
ผมไม่กล้าปล่อยคลิปนี้ออกมานะครับ แกนที่หนึ่งครับ ท่านพูดถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
รถไฟความเร็วสูงถนนสนามบินท่าเรือ พลเอกประยุทธ์อยู่มาแปดปี
ท่านเพิ่งตื่นเหรอครับ นี่เพิ่งตื่นเหรอครับ

ก่อนหน้านี้ท่านยังเป็นคนพูดเองเลยว่าไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหน
วันนี้บอกจะทำงบประมาณผ่านมาสามล้านละสามสิบล้านล้านบาท

วันท่านใช้งบเหล่านั้นเนี่ยเพื่อการรักษาอำนาจ
ไม่ใช่เพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาประเทศให้พี่น้องประชาชน
รถไฟความเร็วสูงไทยเราเนี่ยชนะลาวอย่างเดียวครับ

วันนี้รถไฟความเร็วสูงเราทำได้ไม่กี่กิโลเมตรเองครับ

สามารถเชื่อมต่อรถไฟของของเขากับประเทศจีนเรียบร้อย
แกนที่สอง ท่านพูดถึง อุตสาหกรรมยานยนต์

ท่านรู้ไหมครับท่านมาพูดในวันที่มันสายเกินไป
พรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกท่านว่าให้มองธุรกิจ อี วี เนี่ย
ห้าหก ปีที่แล้วท่านดื้อดึงท่านไม่รับฟัง
การลงทุนด้านนี้ปัจจุบันไหลไปยังประเทศเวียดนามอินโดนีเซียหมดครับ
เพราะนายกของเราไม่มีวิสัยทัศน์คิดไม่ได้คิดไม่เป็น
วันที่ท่านออกมาพูดเรื่อง อี วี นายกรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้านประธานาประธานาธิบดีครับขอประทานโทษ
โจโกวิโดโดของอินโดนีเซีย บินไปคุยกับอีลอนมัสก์เรียบร้อยแล้ว
เขาหวังดึงการลงทุนด้านแบตเตอรี่รถยนต์มาสู่อินโดนีเซีย
นายกอินโดนีเซียประธานาธิบดีอินโดนีเซียบินไปต่างประเทศไปคุยอีลอน มัสก์
นายกไทยไปต่างประเทศไปคุยกับม้า แล้วจะให้หวังอะไรครับ
หากเปรียบเทียบกับประเทศคู่แข่ง เช่นเวียดนามเนี่ย
มากกว่าไทยเท่าตัว มากกว่าเราสองเท่า
วันนี้ประเทศไทยไม่อยู่ในสถานะที่จะแข่งขันได้กับประเทศเช่นเวียดนามแล้ว
แกนที่สามนี่โอละพ่อเลยครับ โอละพ่อใหญ่เลยครับ
ท่านบอกพลิกโฉมภาคการธนาคาร จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้
เอาเทคโนโลยีล้ำสมัยมาใช้ในการธนาคาร
จะทำให้ลูกค้ารายเล็กเข้าถึงเงินกู้ของธนาคารได้ง่ายมากขึ้น
ท่านประธานครับการปรับเปลี่ยนเทคโนโลยี
ไม่ได้ทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงเงินกู้ได้มากขึ้นนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ การพัฒนาพลิกโฉมธนาคารในด้านต่างๆ

เขามีหน้าที่ในการพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่แล้ว

รัฐไม่มีอำนาจไปแทรกแซงสั่งการ

ให้ภาคให้พี่น้องประชาชนคนใดได้

ที่จะทำให้ตัวเองดูหล่อดูเท่เนี่ยนะครับ

ต้นทุนด้านความฉลาดของท่านนี่ไม่มากอยู่แล้ว
วันนี้ท่านต้องศึกษาดีๆครับอย่าปล่อยไก่อีก
พี่น้องประชาชนเขาทั้งขำทั้งตลก

ไม่มีอะไรเป็นท่าไม่มีอะไรดี
ท่านมีหน้ามาขอบอกว่าอีกสองปีจะทำเสร็จ
แถวบ้านผมนี่บอกหน้าด้านนะ จริงๆ

ประชาชนเนี่ยหมดความไว้เนื้อเชื่อใจ

เขามองหน้าท่านเขาเห็นแต่คนโกหก
หลอกลวงไปวันๆพาชีวิตเขาล่มจมล้มเหลว
ผมบอกได้คำเดียวครับพอเถอะครับ
ทั้งหมด สะท้อนความล้มเหลว
ในเรื่องของการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจครับ
เปลี่ยนแปลงโอกาสคนไทยเป็นวิกฤตของชาติ
นำประเทศสู่ความสิ้นหวัง
ประชาชนบาดเจ็บรอวันตาย
นับถอยหลังเข้าสู่ภาวะเหมือนศรีลังกา
ประชาชนเนี่ยจะต้องอยู่แบบนี้ต่อไปจริงเหรอครับ

ความเสี่ยงของประเทศนะครับภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ครับ
ไม่ได้แตกต่างจากศรีลังกาเท่าไหร่นะครับ
อัตราเงินเฟ้อไทยก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ
เงินสำรองของเราครับเงินสำรองระหว่างประเทศเนี่ย
ในเวลาอันสั้นลดลงกว่า หนึ่งล้านล้านบาท
ผู้นำไม่มีความน่าเชื่อถือ ประชาชนอดอยากยากแค้น
ของเขาออกมาชุมนุมประท้วงขับไล่
แต่ที่เหมือนที่สุดคือตัวผู้นำครับท่านประธานครับ
เหมือนกันเป๊ะเลยผู้นำทั้งสองคน
อยู่ในตำแหน่งมาอย่างยาวนาน
และเป็นที่ชัดเจนว่า เสพติดอำนาจอยากอยู่ต่อ
ทั้งสองคนเป็นคนขี้โมโหครับ
ใครพูดอะไรไม่สนใจฟังคำเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชน

ทั้งสองประเทศเนี่ยหนี้สาธารณะอยู่ในระดับสูงเกินตัวเหมือนกัน
การลงทุนของรัฐก็ไปลงทุนในโครงการที่มันไม่มีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ
เป็นการกู้มาแจกสำหรับการบริโภคในระยะสั้น
ไม่เกิดผลิตภาพใดกับประเทศ
สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้

มันอาจจะไม่เพียงพอที่จะถอดถอนพลเอกประยุทธ์จันโอชาออกจากตำแหน่งได้ครับ
แต่กระแสความโกรธแค้นชิงชังของพี่น้องประชาชน
กำลังสะสม ถึงจุดที่มันเกือบจะระเบิดแล้ว
ในโลกออนไลน์เนี่ยเขาฝากคำถามมาครับท่านประธานครับ
เขาถามว่าพลเอกประยุทธ์ท่านทำเศรษฐกิจประเทศไทย
พังพินาศล้มเหลวมาขนาดนี้ ท่านจะลาออกไปดีๆ
หรือท่านจะให้มาขับไล่แล้วไปอย่างศรีลังกา
โดยสรุปครับ ข้อหาตามญัตติคือการบริหารเศรษฐกิจที่ผิดพลาดล้มเหลว
ความล้มเหลวในครั้งนี้มีตัวผู้นำเป็นวิกฤตสำคัญ
หนึ่ง พลเอกประยุทธ์ไม่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ
ที่จะนำพาประเทศ ไม่ว่าจะในภาวะปกติหรือภาวะวิกฤตเหมือนในปัจจุบัน
สอง พลเอกประยุทธ์ไร้ซึ่งวิสัยทัศน์ ทำลายความสามารถในการแข่งขัน
ทำลายโอกาสของคนไทยที่จะลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง
สาม พลเอกประยุทธ์บริหารจัดการเศรษฐกิจล้มเหลวปล่อยให้เกิดเงินเฟ้อ
หนี้สินกดทับประชาชนจนคนไทยเดือดร้อนกันทั่ว
และสี่ พลเอกประยุทธ์บริหารจัดการ มีแต่การเอื้อประโยชน์กับพรรคพวกพวกพ้องผู้ใกล้ชิด
เอื้อทุนใหญ่จนทำให้ประเทศไทยมีระดับความเหลื่อมล้ำสูงที่สุดในโลก
แปด ปี กับพลเอกประยุทธ์กลายเป็น แปด ปีที่มันสูญเปล่า เป็น แปด ปีที่สูญหาย
เป็นแปดที่ปีที่คนไทยฆ่าตัวตายรายวัน เป็นแปดปีที่เราเห็นคนรุ่นใหม่อยากจะย้ายประเทศหนี
เป็นแปดปีที่เราเห็นความสิ้นหวังไปพร้อมๆกับความสิ้นเนื้อประดาตัวของพี่น้องประชาชน
เป็นแปดปี ที่ประชาชนหมดคำพูดมีแต่ความเครียดแค้นชิงชัง
เป็นแปดปีแห่งมหาวิกฤตของคนไทย
ประเทศไทยเราเคยมีศักยภาพครับ โอกาสที่มีควรจะเป็นของคนไทยกับประเทศไทย
พลเอกประยุทธ์เปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นเป็นวิกฤตทั้งหมด
พรากความหวัง พรากโอกาส พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปกับไปจากประชาชน
พลเอกประยุทธ์ครับท่านเหมือนปีศาจ ที่ดูดกินชีวิตของพี่น้องประชาชน
พลเอกประยุทธ์ท่านเปรียบรถประเทศไทยครับท่านเปรียบเป็นรถยนต์ที่ผุพัง
แสดงว่าท่านทราบครับว่าการบริหารของท่านแปดปีที่ผ่านมา
ทำให้ประเทศไทย เสียหายพังทลายไปมากมายเพียงใด
แต่พลเอกประยุทธ์กลับมีหน้ามาขอให้คนไทยมาช่วยกันเข็น
ท่านเอาอะไรคิดครับ ท่านมาขอให้คนในชาติช่วยกัน รับผิดชอบได้ยังไง
ทั้งทั้งที่ท่านเนี่ย กินเงินเดือนของพี่น้องประชาชนอยู่ทุกวัน
ท่านมาขอ ให้คนในชาติช่วยกันรับผิดชอบได้ยังไง
ในเมื่อท่านไม่ใช่คนที่เขาเลือกมาท่านปล้นเข้ามา
ทุกคนในชาติต้องมาทนทุกข์ทรมานกับการความไร้ความสามารถของท่านมาแปดปีครับ
ท่านควรจะหยุด ท่านควรจะพอ
วันนี้ ประชาชนไม่มีอะไรเหลือแล้วครับ
ความหวัง ที่ประชาชนยังพอมีเหลืออยู่ในทุกวันนี้
เขาไม่ได้มีเพราะท่านครับ เขาไม่ได้มีความหวังอยู่เพราะตัวท่าน
แต่เพราะเขารู้ครับ รู้ว่า เหลือเวลาอีกไม่นาน
ประชาชนจะได้เลือกตั้งใหม่ ประชาชนจะได้มีความหวังอีกครั้ง
และความหวังครั้งใหม่นี้ เกิดขึ้นแล้วกับพรรคเพื่อไทย
พวกผมยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้ ก็หวังครับ
ว่าสมาชิกในสภาผู้แทนรัษฎรแห่งนี้ทุกคนจะได้เห็นถึงความพังพินาศ
ของประเทศชาติภายใต้น้ำมือของพลเอกประยุทธ์
โปรดอย่าหวังครับ โปรดอย่าหวังเพียงอำนาจเงินทองทรัพย์สินเฉพาะหน้า
จริงอยู่ครับ กล้วยมันอาจจะซื้ออุดมการณ์ของคนบางคนได้
จริงอยู่ท่านอาจจะคิดว่า เงินเนี่ยมันเอาไว้ซื้อเสียง พี่น้องประชาชนได้
ท่านอาจจะเชื่ออย่างนั้น แต่ท่านจะร่ำรวยจะมีความสุข
บนซากปรักหักพังทางเศรษฐกิจ บนคราบน้ำตา ของพี่น้องประชาชนจริงๆหรือ
ขอให้คิดถึงอนาคตของชาติครับคิดถึงอนาคตของลูกหลาน
ร่วมกัน ลงมติไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี ให้โอกาสประเทศไทยได้เดินหน้าอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ